อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้จบลงที่อีกฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายหนึ่งติดคุกค่ะ
แทงกันตายจากสาเหตุมองหน้าแล้วไม่สบอารมณ์ค่ะ
อาการที่จะต้องต้องมีเกอร์กิจในสอยอน
แกไม่ต้องให้แกทำหลังแล้ว
คุณผู้ชมคะมันจบลงด้วยการแทงกันค่ะเอามีดมาแทงกันแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ มีผู้เสียชีวิตนะคะก็คือคนที่อยู่ในร้านปรินเตอร์นี้ค่ะเป็นช่างซ่อมปรินเตอร์ชื่อว่า
นายนาราธิปนะคะก็คือเราจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เดินเข้ามาแล้วก็มีปากเสียงกัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จบลงด้วยการที่
อย่างที่เราเห็นในคลิปไล่แทงกันแบบนี้ค่ะ
มีคนคนหนึ่งเสียชีวิตก็คือนายนาราธิบ
ซึ่งเป็นช่างซ่อมปรินเตอร์ที่ร้านที่มีปากเสียงกันนี่แหละค่ะนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุยอมรับบอกว่าทำลงไปเพราะไม่พอใจ
ที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยชอบมองหน้าทุกครั้งที่เดินผ่านก็ทนไม่ไหวค่ะ
ก็ไปหยิบมีดในรถมาพกเอาไว้
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินถือเหล็กดึงประตูมาทำร้าย
ก็เลยเอามีดที่พกมาแทงเขา
ล่าสุดวันนี้แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะนางสมใจไปให้ปากคำกับตำรวจ

ที่ต้องสูญเสียลูกชายไปเพราะว่าลูกเป็นคนขยัน

ปกติลูกก็ไม่ใช่คนที่จะมีเรื่องกับคนอื่นด้วย
ทำไมถึงได้จิตใจโหดเยี่ยมแค่มองหน้า
ถึงกับต้องเอาชีวิตกันค่ะ
คนอื่นตาย คนอื่นเดือดร้อน น้องไม่เขาไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ โหดเยี่ยมครับขนาดล้มก็ยังเตะซ้ำแทงซ้ำครับ เขาพยายามตะกายหนีแทงซ้ำ แล้ววันนี้คุณพ่อเห็นภาพเห็นภาพจากกล้องของเขาหรือว่ายังไง ดูผมดูจากกล้องวงจรโหดร้ายเกินไป มันเกินมนุษย์แล้วครับ
ส่วนครอบครัวผู้ก่อเหตุค่ะ
แม่กับพี่ชายเนี่ยไปที่สภ.คูคตนะคะ

แล้วก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าว

มาทำเรื่องประกันตัวลูกชาย

ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานคุณผู้ชมค่ะ
ก็ได้มาเก็บรอยนิ้วมือ ผู้ก่อเหตุนะคะ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดี
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุยังอยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
แล้วก็จะฝากขังสารจังหวัดในวันพรุ่งนี้ค่ะ